ได้นะ อะ

ราม่าก็ยังถูกโยงอยู่

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างแฟนคลับเราไหว้

อย่างเงี้ยค่ะ มีการพูดคุยพูดเคลียร์กันไหมครับ มีมีค่ะน้องก็

พูดถึงพี่ไม่ดีอะไรอย่างนี้เข้าใจผิด
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเราเข้าใจไหมว่าเออน้องอาจจะเด็ก คือหนูหนูหนู
ว่าทุกอย่างมันมีการเข้าใจผิดกันได้แต่ว่า
เคในเมื่อน้องแบบเออแบบเขา
ขอโทษอะไรเงี้ยเราก็แบบไม่ได้ติดใจอะอืม

ผู้ใหญ่ไม่ได้มีเรียกคุยหรือว่า ไม่มีเลยค่ะ ข่าวที่ออกมามันก็เป็นกระแสใหญ่โตเหมือนกัน มันก็เป็นวัฒนจักร

จริงงานที่ผ่านมาก็ลงครบทุกคนนะคะ
คือหนูว่าตามใดที่หัวใจเรามันถูกต้อง
ตามใดที่เราทำทุกอย่างด้วยความรู้สึกว่าเราไม่ได้อะไรเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันง่ายกับการดำเนินชีวิต
ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค
เราเปิดหมดกัน

เรื่องลงรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบ คุณแม่เราแคปรูปไหมอ๋อ
แบบเหมือนแบบคุณแม่ไม่ปลื้มไหมหรือเปล่าเลยแบบแคปเหลือแค่
สี่คนออกงานห้าคนอะไรเงี้ย ก็
ก็อย่างที่เห็นล่ะค่ะ

รูปนั้นพี่ไมค์อาจจะไม่มองกล้องก็ได้
ใช่ อาจจะแบบเป็นรูปหน้าแบบแอร์แห่อยู่อะไรเงี้ย แต่ก่อน
แม่ลงแม่ถามเราหรือเปล่า

ก็คงแบบเพราะว่ารูปที่แฟนคลับถ่ายมาส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยติดใครอยู่แล้วอะไรเงี้ยเหมือนเขา
แบบโฟกัสที่เราด้วยคนเดียวอยู่แล้ว
มันก็มีแฟนคลับบางส่วนที่เข้ามาบอกว่าทำไมคุณแม่ต้องแคปรูปไหม

ทำไมต้องทำอย่างนี้อยู่เฉยก็ได้อะไรอย่างนี้
ตัวลูกเองก็ไม่รู้ค่ะแม่ก็ไม่ได้บอกกล่าวนะ

มาเรื่องเม้นต์ในพี่คนหนึ่งที่พวกลูกมาเม้นต์หนูอะไรอย่างนี้
ลงรูปกับพี่หมูที่เป็น พี อาร์ แล้วที่บอกว่าองค์ลงอะไรอะไรองค์ องค์แม่ว่า อ๋อ อ๋อองค์แม่ ก็องค์

เป็นแบบองค์แม่อะไรอย่างเงี้ย คนก็จะสังเกตที่ทางปุ๊ก
แล้วแต่พี่เขาอะค่ะว่าเขาอยากลงกับใครเราก็เป็น
แค่นักแสดงใหม่ที่แบบไม่ได้ดังอะไร
เขาคงไม่อยากลงด้วยอะไรเงี้ย โอ้ยน่าสงสาร แต่แล้ว แต่หนูลงรูปห้าคน ห้าคนทีเดียวไปเลยไม่ไม่ ลงอะไรเป็นพิเศษ ใช่ ก็ไม่ได้ถ่ายกับใครเป็นพิเศษด้วย ต่างคนต่างก็อยากกลับบ้านกันแหละหนูว่า

คือหนูเป็นคนไม่ค่อยขอใครถ่ายรูปอยู่แล้ว
ก็ถ้าพี่ปุ๊กเขาโล่งอย่างนั้นแสดงว่าเขาก็คงอยากมีปัญหา
แต่ว่าเราไม่ได้ลงอะไรคือเราก็ไม่ได้อยากมีปัญหากับเขา

เขาไม่ได้แย่งโทฟี่เราเราก็ไม่มีเรื่องกันอยู่แล้ว
แล้วกับพี่ไมค์ล่ะหรือว่าหนูลงรูปกับพี่ไมค์ไปเลยจบ

แบบสักรูปอะลงไปเลย อ๋อ ฮะ ลงสยบข่าว ไม่

ไม่มีงานเจอกันแล้วไม่ต้องลงก็ได้มั้ง
ใช่ตัวเขาก็แทบจะไม่คุยกับเราอยู่แล้วก็ไม่ต้องลงรูปก็ได้มั
อย่างนี้น้องปอจะคุยกับคุณแม่ไหมว่าเอ้ยมันจะมีประเด็นเรื่องนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เห็นว่าแม่ลงแบบนั้นนะแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร
คือไอจีแม่ก็ไอจีแม่อย่างเงี้ย แต่เราก็ไม่ได้น้อยอกน้อยใจเนาะที่

คือเราก็ไม่ได้จำเป็นต้องแบบว่าให้ใครมาแบบลงรูปก็ได้
ถ้าเขาอยากลงเขาก็ลงถ้าเขาไม่อยากเขาก็ไม่อยาก
ถ้ารูปนั้นที่ถ่ายคู่กับเราเขาไม่สวยเขาคงไม่อยากลงอะไรอย่างเงี้ย
แฟนคลับจะไฟท์แทนเราไหมน้องโบ
แฟนคลับไม่ไฟล์หรอกแฟนคลับกับหนูก็คล้ายๆกันอะ
เบอร์เบอร์มึนมึนๆเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าตัวนักแสดงทั้ง

เพื่อนกัน ค่ะแต่ว่าในในฉากละครแบบโอ้มีฉีดน้ำใส่กันอะไรเงี้ยเออ อ๋อ ไอ

อาบน้ำสายยางกันอะไรเงี้ยก็เลยได้มีโอกาสในวันนั้น
ก็คือฉีดน้ำ แนบเนื้อก็ว่าไป เหมือนจะเซ็กซี่เหรอ?
ณตอนนั้นแบบโดมรีบเอาแชมพูมาให้กูเร็วๆสิอย่างเงี้ย
เพราะหนูพูดครูมึงไม่ได้ หนูเป็นนางเอกเล็ก อุ้ย เฮ้ยนาง
นางเอกก็มีหลายลุคแม่
หนูเป็นอะไรกันคะเป็นพี่น้องเป็น
ยังไม่อยากเรียกว่าพี่น้องรู้สึกเกรงใจอายุกันยังไงก็ไม่รู้เนาะ

เหมือนเราไปงานเราเจอกับคนเยอะแยะ
เราอาจจะลืมลงรูปกับคนนู้นคนนี้ก็ได้ครับ
ก็คือวันนั้นผมรีบด้วยว่ามีงานต่อด้วยครับ
หลังจากเสร็จงานก็รีบสัมภาษณ์แล้วก็รีบไปเลยครับ
แต่คนบอกว่าเราลงรูปคนอื่นในงานเกือบจะหมดเลยแต่ยกเว้นโบ
ผมไม่ได้ถ่ายเองสักรูปเลยนะฮะมีผู้จัดการถ่ายให้
เดี๋ยวถามวันนี้ ครับ ถ่ายรูปกับโบเหรอคะ

ผมว่าก็อาจจะจังหวะไม่ได้มากกว่าครับ

ไม่ได้ถ่ายเลยครับคือวันนั้นรีบมากครับ
แล้วพี่ย่ายาย่าเขาเดินมาพอดี

จริงมันว่ามันเป็นปกตินะคือคนสังเกตซะมากกว่า

เพราะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องรูปอะไรอย่างนี้

เพราะว่าช่วงนี้คือถ่ายละครเกือบทุกวัน

เยอะครับครับ ตกตกใจไหมครับเพราะว่ารูปมันแบบกลายเป็นดราม่าขึ้นมาทันทีเลยว่าทำ

ครับ ก็เลยโยงไปที่ปุ๊กลุก
ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องการลงรูปคู่โบอะไรอย่างเงี้ย เหรอ อ๋อ
ส่วนตัวผมนะผมคิดว่าคงไม่มีอะไรฮะ

แต่จริงๆส่วนตัวสองคนคงไม่ได้มีปัญหาอะไรกันครับ
เยอะเกี่ยวกับเรื่อง เออ ลูกเรื่อง อ๋อ เอ่อ อะ

ก็ไม่รู้สิ คือคือผมยังไม่ได้ดูเลยไง
ตอบไม่ตรงอะน้องโบตอบไม่ ตรง ตอบ เรื่องรูปไม่ตรงอะพี่ปุ๊กลุกลงแต่ว่าโบบอกว่า ตอบไม่ตรง ครับ อ๋อ
อาจจะไม่ได้ดูแล้วคำพูดที่พูดไปอาจจะพูดแบบ แกมเล่นหรือเปล่า
ผมก็ยังไม่ได้ฟังผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ

มีงานอีเวนต์แบบติดต่อมาให้ออกงานด้วยกันบ้างไหมคะ

แฟนคลับของคนหนึ่งก็คงมองอย่างนี้
อีกคนนึงก็คงมองอย่างนั้นเป็นเรื่องของเหตุผลมากกว่าครับ
ส่วนเรื่องความผิดถูกผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าผมก็ไม่ได้ดู

แต่จริงๆคือผมก็ เออถ้าเขามีปัญหาผมก็มีหน้าที่แค่ให้กำลังใจ

ถ้าเจอก็เข้าไปถ่ายรูปได้ใช่ไหม

พอเราทราบข่าวแบบนี้อยากจะคุยหรือเข้าไปคุยถามอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม?
คือเราทราบจากตรงนี้ไงเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับแต่ขอไปดูก่อนว่าเรื่องราวเป็นยังไง
ครับ ถ้าสมมติว่าโบมีแฟนใหม่แล้วเราจะโอเค ไหมคะ

ก็เป็นพี่น้องกันตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
คือถ้าเขาจะมีแฟนก็ ยินดีครับ ยินดีไหมคะ

ได้ครับ เออนี่คืออะไร แล้วรู้อะ ได้คุยกันบ้าง ฮะครับ
คุยกันบ่อยครับ คือเจอกันสัปดาห์ละสามวัน

แต่ไม่ได้ถามเรื่องนี้เนอะ

เจอล่าสุดวาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็ถ่ายละครด้วยกัน
ก็ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยครับ
คือ มี สิบแปด ซีนอะถ่ายทั้งวันก็คือ
เขาก็มีแต่ฟิล์มดราม่าเราก็ไม่ได้คุยกันเลยครับ